ไปดูน้ำใจนักกีฬารวมทั้งสปิริต

เฮ สนับสนุนโดย ยาดมตราโป๊ยเซียน หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้ นี้ นี้ นี้
ไปดูนักบอลเชียงราย หัวใจอย่างหล่อ
ฟุตบอลปรีซีซั่นแข่งขันอุ่นเครื่อง
ซึ่งก็แข่งขันกันไปอยู่ดีๆ แต่ดันมีปัญหา
เมื่อกรรมการดันให้จุดโทษ
ที่ดูยังไงยังไงก็ไม่น่าเป็นจุดโทษ
เหตุการณ์ดูจะไม่จบง่ายๆ
สุดท้าย อาทิตย์สุนทรทิพย์
ขอเจรจารับหน้าที่เตะจุดโทษ
เจ้าปัญหานี้ทิ้งไปอย่างไร้เยื่อใยแม่
หล่อขนาดนี้เอาใจไปเลยครับพี่
และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ
แม่หล่อขนาดนี้เอาใจไปเลยครับพี่